ต้องให้เขาจัดคนมาให้ใช้รถของเขา

ผมผมทำงานมานะผม
ผมมียุทธวิธีของผมผมพูดมาตลอดนะ

แล้วมันไม่ได้เป็นการเรียกร้องอะไรมากมาย
ถ้าผมขอเจ้าหน้าที่ทหารเขาสองนายแล้วไปตายกับผม

นี่ก็ยังไม่ได้เกิดเหตุอะไรเลย
ก่อนที่จะมาถึงวันที่อยากจะมอบเอกสารให้นายก
ท่านต้องมีข้อมูลอยู่แล้วถูกไหมคะ ถูกสิ

เป็นเพราะว่ามันเกิดเรื่องที่ตลาดก่อนหรือเปล่า

คงไม่ได้เอามาต่อรองอะไรกับตลาด
เพราะเรื่องตลาดเอาอะไรมาต่อรองทุกวันนี้
มันก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วมันก็หมด
เขาก็ปล่อยให้ขายแล้วไงคะเขาก็เปิดให้ขายแล้วไงคะ
คุณเปิดให้ขายคุณช่วยไปหาคนซื้อมาหน่อยสิ

ตอนคุณมาจับมาเขาก็ไล่

มันยังไม่เหลืออยู่ในตลาดเลย
เวลาเขาเข้าไปมันก็เจอของผิดจริงนะคะ
ไม่ว่าผมไม่ได้ว่าแต่ถามว่ามันเคยมีไหมเนี่ย
จับกันทั้งหมู่บ้านล้างบางอะไรกัน
หูมากันเจ็ดแปดร้อยคนอะไร
มันเคยมีไหมการปฏิบัติการแบบนี้
ก็ไม่ใช่ตลาดธรรมดาไหมคะท่านรอง
อะไร ล่ะ คือคือ ไม่ใช่ ตลาดธรรมดาไหมคะ
คือมันจะไปจับใครผมถามว่าคุณจะไปจับใคร
นี่คุณมาจับแม่ค้านะเนี่ยคุณมากันแบบนี้ขนาด
แต่เขารู้เขารู้อยู่แล้วหรือเปล่าคะว่าท่านเป็นที่ปรึกษา
ท่านคอย ก็ไปจับผมข้างนอกตลาดก็ได้
ไม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้จะจับท่านแต่หมายถึงว่า
เห็นว่ารองสันทนาดูแลอยู่หรือเปล่า
คำว่าดูแลเนี่ยผมผม ก็มันหมิ่นเหม่สำหรับตัวผม เลย อะ
เรียนควรจะใช้คำว่า ที่ปรึกษา ฮะผมเป็นที่ปรึกษา
แล้วก็ถ้าในเรื่องการบริหารจัดการดีกว่านะ

แม้ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมีหลักฐานได้มากมาย

ไม่ว่าจะเป็นจ่ายพันหนึ่งจ่ายสองพันจ่ายสามพัน

สรุปทั้งหมดนี้เป็นอย่างที่ท่านบอกนักข่าวไหมคะว่า

คือการที่บอกว่าจะมีสวยนะผมจะพูดให้ฟัง
อยากจะให้มีเนี่ยคิดแล้วก็เก็บให้เป็นคุณ
ถ้าคุณบอกว่าคุณมาเก็บห้าร้อยพัน
แล้วมันเป็นสวยแล้วมันสามารถจะรับผิดชอบอะไรได้
ไม่คุ้มไม่คุ้มหรอก

ถ้าอยากจะเคลียร์เนี่ยนะไปถามสิในไอ้ธุรกิจเอาพูดตรง
บ่อนการพนันในกรุงเทพเนี่ยยุคที่เปิดทีสิบกว่าบ่อนยี่สิบบ่อน
รู้ไหมต้องจ่ายกี่หน่วยงาน
ท่านกำลังจะบอกว่าเมื่อก่อนมีตอนนี้ไม่มี

พูดในจังหวะในในในสถานการณ์นี้นะ
ที่ตลาดนี้มันมีปัญหานะเกาะนี่ผมเพิ่งเข้ามานะ
ผมมาแก้ไขปัญหาไม่ให้มีการเรียกเก็บสวย
เดี๋ยวอันนี้ดิฉันได้ยินในข่าวแล้วแต่เดี๋ยวขอรายละเอียด
ว่าท่านอาจจะเรียกค่าส่วนกลาง
แต่ผู้ค้าที่พูดกับนักข่าว
แล้ววันนี้ไปให้การกับตำรวจร้อยสองร้อยคน

ก็ไม่เป็นไรไงผมถึงบอกว่าให้ถ้าถ้าคุณคุณเอาผู้ค้าไป
แล้วไปบอกว่าผู้ค้าบอกว่านี่เป็นสวยสวยคุณเอาไปกี่คน
คุณเอาคนนี่คนอยู่ในตลาดด้วยกันนะ
มันมีชอบกันไม่มีชอบไม่ชอบก็มี

ผมถึงบอกว่าถ้าหากคุณจะเอาแบบนี้นะ
คุณเอาไปห้าร้อยล้านค้าแล้วคุณถามให้หมดห้าร้อยล้านค้า

แต่ถ้าคุณบอกมีสวยคุณเลือกไปสิบร้านค้า
คุณก็เลือกคุณเลือกใครคุณเลือกที่มันไม่ชอบ
ท่านจะเรียกตัวเองว่าที่ปรึกษาเหมือนเดิมใช่ไหมคะเข้าเข้า
ผมมาในลักษณะนั้นจริง
คำว่าคุมเนี่ยนะผมก็ไม่รู้
คอยของผมคอยเคลียร์อย่างนี้ไหมคะคอยเคลียร์ให้ไหม?

สมัยก่อนนะสมัยเรื่องรับราชการอะไรยุคนั้นก็
ถ้าพูดถึงมาเดี๋ยวมาเอาเรื่องผมจะหมดอายุความแล้ว
มันก็เป็นคนละเรื่องคนละการละเวลา
วันนี้เราเคลียร์เนี่ยใช่เราเคลียร์ปัญหา
แล้ว การการจัดเก็บแบบนี้มีทุกตลาด
ประเทศไทยมีกี่ตลาดเดี๋ยวไปเอาข้อมูลที่กรทม.

ว่าไอ้พวกนี้นะที่มีการจ่ายค่าส่วนกลางในตลาดเนี่ย

แล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเลยเป็นโอ้โหเป็นเป็นมากมายเยอะแยะถ้า
ถ้าระบุแบบนั้นแต่ประเด็นคดีนี้ผมถาม
ผมถามแล้วกันเดี๋ยวจะหาผมกล่าวหาอีก
ก็คุณต้องการว่าให้ผู้ค้ามาเอารูปผมไปให้เขาชี้
บอกไม่ต้องเอาหรอกเปิดทีวีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็โผล่มา
ก็คอยชี้ตรงนั้นก็ได้เอารูปผมไปให้ชี้นะ
ให้ผู้ค้าชี้ว่าคนนี้คุมไหมคนนี้คุมไหมคนนี้คุมไหม

ก็เพื่อว่าให้มันเห็นว่าผมเกี่ยวข้อง
แล้วเขาจะได้ดำเนินการแจ้งข้อหาผม
นำไปสู่กระบวนการยึดอายัดทรัพย์
อะไรของที่เขาวาดผังวางแผนกันไว้อะนะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง